ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมาระเบิดความมันกันต่อเลยดีกว่า
กับมวยคู่ที่สองกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ

จังหวัดสระบุรีจากค่ายสอตระกูลเพชร

และแพ้ ยี่สิบห้า ไฟล์
บรรดาศักดิ์โสต

สุดท้าย

จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

แพ้ ยี่สิบสาม ไฟล์

สตระกูลเพชรครับ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม เอาละครับผ่าน
ไปหนึ่งคู่คว้าเงินรางวัลไฟเตอร์

นักชกในมุมแดงมาแล้วหนึ่งครั้งครับ

ส่วนทางด้านมุมแดงครับฤทธิไกรแก้วสำลิดครับ
นายณัฐพงศ์สุขขันทอง
จากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชวัย สิบเก้า ปีครับ

จากค่ายมวยแก้วสำริดครับ

แล้วก็ค่ายมวยมาตรฐานระดับประเทศ
โดยพ่อเลี้ยงศรีเมืองสิงห์สวนเงินหรือว่าคุณอนันต์จันติ๊บครับ
โดยสร้างตำนานยอดมวยไทยสองพศคนที่สองของประเทศไทยนะครับ
ต่อจากแก่นศักดิ์สอเพลินจิตนั่นก็คืออนุวัฒน์แก้วสำริดนะครับ
แล้วก็เคยสร้างวัชรชัยแก้วสำริดนั้นเป็น นักมวยไทยยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยมาแล้วด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านฤทธิไกรนี่ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาครับสายเลือดดีน้องชายแท้ๆของแก้วกล้าแก้วสำลิดครับ
ซึ่งวันนี้พ่อเลี้ยงศรีเมืองไม่ได้เดินทางมาด้วยตัวเองครับ ส่งน้องเอ็มและน้องไอซ์ครับ
ระยะนี้นี่พ่อเลี้ยงสีเมืองสิงห์สวนเงินนั้นติดภารกิจที่ต้องดูแลชาวต่างชาติแล้วครับ
วันนี้ก็เลยเป็นหน้าที่ของลูกชายครับน้องเอ็มอานนท์จันทิพย์แล้วก็ลูกสาวอย่างน้องไอซ์ครับ โอ้
เวลาเจ๊อ้อย ยอดคุณแม่บอกว่าถ้าน้องไอซ์มาทีไรนี่นักมวยมักจะสู้ขาดใจทุกครั้งนะครับ

การดูแลการฟิตซ้อมนี่เป็นหน้าที่ของคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงิน
ส่วน คนที่พานักมวยมาชกนะครับก็เป็นหน้าที่ของ น้องเอ็มครับ
น้องเอ็มอานนท์จันติ๊บครับ
คนที่ดูแลเรื่องอาหารการกินนี่ก็ต้องเป็นเจ๊อ้อยแหละครับ นี่แหละครับ
ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับมุมแดงคือน้องเอ็มอานนท์จันทิพย์ครับ
ต้องบอกว่าเป็นเจเนเรชั่นที่สองครับ ของค่ายมวยแก้วสำลิด
ค่ายมวยนี้ไม่เคยขาดมวยดังครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักมวยไทยหรือว่านักมวยต่างชาตินะครับ เอาละครับ
คู่ล้างตาครับเคยเจอกันมาหนึ่งครั้ง
วันนั้นมุมแดงเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะไปครับ
ฝ่ายแดงนั้นประเภทหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดี
ไอคิวมวยต้องบอกว่าร้อยแปดสิบแล้วครับ
ในขณะที่ฝ่ายน้ำเงินนั้นประเภทบูสู้ตลอด
และเรียกพี่เลยครับ
บรรดาศักดิ์โอ้โหเจอหมัดหนึ่งสองของฤทธิไกร
สายตาดีสมองไอคิวมวยดี

ของทางด้านฤทธิไกรที่ทำให้เขาเนี่ยคว้าชัยไปในวันนั้น
โอ้แล้วลูกถีบจุกจิกอย่างนี้ครับ

ถีบได้สวยงามอย่างนี้แหละครับ ยังเข้าไม่ติดโอ้ยขวาซัดเข้าไปบริเวณสี่ข้างทางด้านซ้ายของบรรดาศักดิ์ครับ รวดเร็วครับทางด้านฤทธิไกร ฤทธิไกรนั้นเหมือนกับว่าจะเป็นมวยตั้งรับจับทาง

ดูครับเป็นมวยที่ออกอาวุธ
ลอด ขยับมาพยายามจะวางซ้ายหน้าครับบรรดาศักดิ์เจอเสียบซ้าย
ถีบไว้ อ่าระวังบนนี่แกมีล่างระวังล่างนี่แกมีบนแล้วฤทธิไกร อืมซ้ายหน้าของบรรดา
ครับ โอ้พยายามจะล้วงลำตัว บรรดาศักดิ์นั้นประเภท

บรรดาศักดิ์นั้นจอมลงทุนอยู่แล้วครับ

โอ้ฤทธิไกรจิ้มลำตัวครับเอาคืน

เจอหมัดขวาของฤทธิไกร
ฤทธิไกรนั้นจิ้มหมัดขวาเลย
แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ
มีจังหวะดึงจังหวะโยกหลบเหมือนกันครับบรรดาศักดิ์
ไปพับในและขึ้นบนครับเก็บได้ครับฤทธิไกร
สายตาหลักเหลี่ยมนั้นดีครับฤทธิไกร
บรรดาศักดิ์พยายามจะวางซ้าย
ขวายาวยัดเข้าไปอีกทีครับบรรดาศักดิ์คืนด้วยกำปั้น
ดูวงในครับของถนัดเลยครับบรรดาศักดิ์
อาชีพของเขาเลยล่ะครับล็อกในพยายามจะตี
ลูดลงมาแล้วพยายามจะเด้งด้วยเข่าขวาครับ
เอาละครับวงในกับวงนอกครับ
ต้องเข้าให้ถึงตัวเท่านั้นครับบรรดาศักดิ์
ฤทธิไกรก็ไม่หนีครับปักหลักแรกเลย
โอ้ยนี่ครับมีหมัดหนึ่งสอง
เฉพาะหมัดขวาตรงนะครับฮุกซ้ายหน้า
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าฤทธิไกรนั้นมีหมัดฮุก
ฐานล่างหมดยกที่หนึ่งครับโอ้ยเดือดอีก
แล้วครับ รัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมาติดตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห มีช็อตสวยๆครับ
จังหวะทิ่มด้วยกำปั้นจนทางด้านบรรดาศักดิ์เนี่ยเป๋เลยครับ
แค่เป๋นะครับแต่ยังไม่ร่วงครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าบรรดาศักดิ์ประเภท
เอาไม้หน้าสามไปทุบนี่ยังแกยังเฉยๆครับ แต่เรื่องหมัดมวยนี่อะไรก็ไม่แน่นอน
จังหวะพยายามจะเกี่ยวนี่ครับโอ้ยฮุกซ้ายครับแม่เหมือนกับจะหลอกด้วยนะครับ
ตบเข้าบริเวณขมับครับวูบเพียงแค่ชั่วขณะเท่านั้น
เอาละครับมีข่าวดีครับวันจันทร์ที่ห้ามิถุนายนนี้ครับปรับผังใหม่เอาใจแฟนมวย
จากข่าวใส่ไข่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ถามตรงๆกับจอมขวัญเวลา สิบเก้านาฬิกา
และไทยรัฐนิวโชว์เวลา ยี่สิบนาฬิกา
ก็ชูวิทย์ตีแสกหน้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ

หนักแล้วครับบนเวที ฤทธิไกรนั้นเตะก้านคอเมื่อกี้นี่เฉียวไป
นิดเดียว พยายามจะเล่นวงในครับ
บรรดาศักดิ์เบียดเข้ามาเจอเสียบ บรรดาศักดิ์ล็อกในล็อกในพยายามตี บรรดาศักดิ์ตีนี่

บรรณศักดิ์พยายามจะขวางหน้าแล้วเด้งด้วยเขาขวา
ฤทธิไกรหนีออกหรือเปล่า
ยืนอยู่ห่างทำได้ดีแต่ยืนอยู่ใกล้ระยะประชิดแบบนี้

ศอกขวาสับมาแล้วตีด้วยซ้าย

ฤทธิไกรโก่งแล้วแทง
ไม่หนีเหมือนกันครับฤทธิไกรพยายามจะสู้เข่าแล้วนี่ครับใช้เหลี่ยมตัวช่วย
ครับขึ้นมาว่ากันต่อพยายามจะงัดศอกสวย

มีอาการครับสุดครับเอาละครับ
บรรดาศักดิ์จิ้มลำตัวฤทธิไกรดักแทงด้วยซ้ายและแทงด้วยขวา

เลยครับเกาะในได้แล้วครับบรรดาศักดิ์จัดด้วยเข่าขวาและคาไว้
ผลัดกันสุดเลยครับยกแรกนั้นบรรดาศักดิ์สุด
ยกที่สองนั้นฤทธิไกรสุด ย โอ้ย สุดเลยครับหล่นเลยครับดอกนี้ โอ้โห โอ้ จังหวะบวกครับ หมัดของบรรดาศักดิ์นี่ถึง
เอาละครับฤทธิไกรไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
แทงวงในแต่ละดอกแต่ละทีต้องบอกว่าแหลมคมจริงๆครับ
ชนะศักดิ์จิ้มและสับล่างกับปั้นขวาเติมเข้าไปและเด้งตี
ฤทธิไกรโอ้ยเจอบรรดาศักดิ์เข้าไปเป็นชุดเลยครับ
งานนี้ฤทธิไกรพยายามจะฮุกซ้าย
บรรดาศักดิ์โอ้เจอหมัดขวาของฤทธิไกรเข้าไป
โอ้ใครทนใครได้เท่านั้นเองครับ
จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับฤทธิไกร
โอ้โหเจอเข้าไปชุดนี้นี่บรรดาศักดิ์ถึงกับสุดเหมือนกันครับ

บรรดาศักดิ์โต้ฤทธิไกรพยายามจะสวนตบด้วยฮุกซ้าย

นี่แหละครับคู่คาใจครับ
หมดยกที่สอง เดือดจริงๆ
โอ้โห นี่คือคู่คาใจ
ทางด้านฤทธิไกรนี่เป็นฝ่ายเอาชนะไปแต่วันนี้

เดี๋ยวดูครับโอ้โห พยายาม จะตบกราดคู่ต่อสู้แล้วฟันด้วยศอกโอ้ยจังหวะ
แต่เจอหมัดสวนครับกึ่งหมัดกึ่งศอกครับ โอ้โห
หมัดขวาของบรรดาศักดิ์นั้นถึงก่อนแล้วครับแต่จากนั้นนี่นี่ครับเจอฮุกซ้ายเป๋
เป๋แล้วแกมาเป็นชุดเลยครับฤทธิไกร โอ้ยพยายามจะลุยครับ
โอ้โหแต่ตุนได้ไปหนึ่งนับครับในยกที่ผ่านมา ยกนี้ต้องบอกว่า
ทางด้านฤทธิไกรต้องเปิดเกมเท่านั้นครับ ต้องทวงคืนแล้วครับ
เอาละครับมาดูครับว่าแกจะทวงคืนได้หรือเปล่า บรรดาศักดิ์ไม่สนแล้วครับวงนอก
วงนอกนั้นรู้ว่าอันตรายต้องวงในอย่างเดียวครับ ล็อกในแล้วพยายามจะตี
โอ้แล้วเข้าไปเล่นวงในแบบนี้ฤทธิไกรเข้าทางบรรดาศักดิ์ครับ
นำไว้โอ้โหพยายามจะฟันศอกตบด้วยฮุกซ้ายแล้วถีบสกัดไว้
เอาละครับต้องใช้ของที่ตัวเองถนัดครับ จังหวะฝีมือของธนาฤทธิไกร
บรรดาศักดิ์เกาะในแทง โอ้โหดูครับจังหวะเกาะจังหวะเหนียวของบรรดาศักดิ์แกแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆ
เบียดขยับถีบจิกเข้าไปครับบริเวณหน้าท้อง กิติไกรก็ไม่หนีเลยพยายามโอ้พยายามจะฮุกซ้าย
ขยับเข้ามา โอ้นี่ครับเสียบด้วยเข่าขวา บรรดาศักดิ์ล็อกใน
พยายามจะตบออกด้านข้างครับ แล้วบรรดาศักดิ์ผู้ที่ได้นับนี่
ซ้ายไม่ถึงครับ เอาละครับตบออกมา ครับดูการยืนระยะครับ
พยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับฤทธิไกรแต่โอ้บรรดาศักดิ์แกไม่สนแล้วครับท้าดวลชวนแรก
มาเลยคนละดอกคนละทีเลยโอ้
โอ้เอาครับโอ้ยเอาโดนหมัดขวาอีกแล้วครับเอ้า
เอ้าคนละหมัดเลยครับใครดีใครอยู่
บรรณศักดิ์ประเภทหมูไม่กลัวน้ำร้อนเลยครับ
โอ้แล้วนี่ครับในเหนียวเหลือเกินครับดิ้นไม่หลุดครับฤทธิไกร
ทำให้ฤทธิไกรต้องสู้ในครับ

ศักดิ์ขยับเข้าหาอีกฤทธิไกรโอ้เจอแข้งซ้ายพยายามจะเกี่ยว
โอ้แล้วนี่ครับแข่งซ้ายคืน
ฤทธิไกรเบียดเข้ามาซ้ายวัดระยะไปเรื่อยแล้วตบด้วยหมัดฮุกขวา โอ้ยแข้ง
บรรดาศักดิ์สวนคืนด้วยเข่าเด้งตีอีกทีครับ
ยัดด้วยขวาครับมาแล้วครับ
ไม่ได้ถอยเปล่าครับทางด้านฤทธิไกร
กลับมาใกล้
ศักดิ์เดินเข้ามาเจอถีบครับ

โอ้โหจังหวะสวนด้วยหมัดขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ
แต่หมัดขวาของบรรดาศักดิ์นั้นถึงก่อนครับ
จังหวะสองแรงบวกครับ

โอ้อีกไม่กี่วินาทีจะหมดเวลาแล้วครับท่าน

พี่อ้นครับแล้ววันนี้ครับบรรดาศักดิ์ทำได้ครับ
ล้างแค้นได้สำเร็จด้วยกำปั้นขวานี่แหละครับ

โอ้โหเต็มครับเต็มปากเต็มคำ
ยัดเข้าไปตรงๆแบบนี้เลยครับ
จังหวะนี้ครับพยายามจะบวกถึงก่อนครับ

หลบนิดเดียวครับทางด้านบรรดาศักดิ์
และมั่นอกมั่นใจในพลังกำปั้นของตัวเองเลยครับ

เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลไฟเตอร์
และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

รับไปเลยเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์คนละ หนึ่งหมื่น บาท
บรรดาศักดิ์สอตระกูลเพชร
คุณผู้ชมครับนี่นะครับคือความมันของรายการ

มวยไทยไฟเตอร์